เดียวกันค่ะเจออีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หล่อคมเข้มมากเลยนะเจอครั้งนี้ขออัปเดตหน่อยก่อนหน้านี้

เพราะว่ามีคดีฟ้องร้องเพจบันเทิงชื่อดัง
จรนยืนยันนะคะว่าเดินหน้าต่อค่ะไม่ยอมความใดเลย
แล้วก็จะเดินหน้ารวบรวมหลักฐานให้เต็มที่
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากเพจนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ผมว่าจริงแล้วเราปล่อยให้เป็นเรื่องของ การดำเนินคดีของเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการรวบรวมหลักฐานครับไม่ได้กังวลเรื่องอะไรครับ

มีการขอโทษอะไรก็ อ่า
ไม่ได้มีครับผมเรียกไปก็ไม่ได้ไม่ถึงเจ็ดหลักครับ
ก็ตามที่มันสมเหตุสมผลนะครับ
ใดคือแล้วแต่ดิฉันสลัดคราบลุคเขาไม่หรอก
แบบคือละสายตาไม่ได้เลย เขาหล่อเหมือนพระเอกบอลลีวูด หล่อจนพูดไม่ถูกเลย
เมื่อวานก็เป็นแฟชั่นแบบ street ไงนางเลยแต่งแบบถุงไม้ถุงมือมาเป็นแบบเข้ม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอดาราออกงานอีเวนต์กันนานนะคะ